อ่าทีนี้ดูเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ ก็มีการแชร์คลิป
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบเสียงออกเป็นเสียงแตกๆกันเลยอะ
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เยาวชนคนหนึ่ง
ซิ่งรถจักรยานยนต์หนีตำรวจนะคะและจักรยานยนต์ของตำรวจก็พยายามไล่ตามจับ
แล้วก็ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเด็กบังคับรถไม่อยู่หลุดโค้ง
ไปชนกับรถที่สวนเลนมาจนได้รับบาดเจ็บด้วย อันนี้เป็นเรื่องของการขับขี่จักรยานยนต์ทั้งนั้นเลยนะคะ
พยายามหนีแบบนี้ นี่ไงอันนี้เหตุการณ์แรกก่อน
เป็นเยาวชนเสื้อขาวกางเกงลายพรางนะคะคนนี้
จักรยานยนต์จนเสื้อปลิวเลยดูสิ
กลายเป็นเสื้อเอวลอยไปเลยนะ แล้วก็หมอบด้วยจังหวะที่เร่งหนีตำรวจ
เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นที่วิภาควิจารณ์กันโอ้โหซิ่งหนีตำรวจกันได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะก็เป็นเยาวชนรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละ
ซิ่งหนีตำรวจเสื้อปลิวไม่แพ้กันเลยแต่ว่าเด็กคนนี้พอไปถึงช่วงโค้งซ้าย
กลับพลาดท่าแล้วเสียหลักหลุดโค้งด้วยความเร็วของรถเนี่ยแหละค่ะนี่แหละเนี่ยโค้งแล้วโค้งแล้ว
เสียหลักอะนู่นเลยไปเลนสวนทางขวาค่ะ
แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ขับขี่มาไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะคะ
ชิ้นส่วนรถกระแตกกระจายเลยแล้วก็ล้มบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่
ทางทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุเกิดขึ้นที่พื้นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราเหมือนกัน
งกฎก็โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
บอกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ในลักษณะนี้ทำให้เด็กเกิดอุบัติเหตุ

เพราะการขับขี่ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกฝ่าไฟแดงหรือขับเร็วเกินกำหนด
ความผิดจริงก็แค่โทษปรับหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
พร้อมยังยกมาตราทางกฎหมายมาประกอบว่า
การกระทำผิดลักษณะนี้ตำรวจสามารถออกใบสั่งไปยังภูมิลำเนา
เจ้าของรถก็ได้ไม่ต้องมาไล่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน

มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับฝ่ายทนาย
โดยบอกว่าเด็กกระทำผิดตำรวจก็น่าจะตักเตือน
แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าแหมเด็กจะหนีทำไมอะ
แล้วก็สนับสนุนว่าตำรวจทำถูกแล้วก็ควรจะจับกุมมานะคะ
สรุปแล้วเกิดพื้นที่เดียวกันแต่เด็กคนละคนกัน